นโมพุทโธนโมพุทโธนโมพุทโธนโม

ไม่ฉันสวดมนต์ก่อนเธอไม่รู้จักเหรอตำนานสวดมนต์แล้วสวยขึ้น

ถูกต้อง ฉันได้ยินข่าวอยู่แกสวนมวยแล้วแกบอกว่าแกสวย

เรือนขวัญมีโอกาสได้ไปบุกถึงบ้านพี่ดาวมายุรีมา
ต้องบอกพี่ดาวเนี่ยยังน่ารักสดใส

โดยการไปครั้งนี้เรือนขวัญตั้งใจจะไปถามพี่ดาวแหละ
ว่าเพราะอะไรยังไงถึงหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม
พี่ดาวเนี่ยบอกด้วยอายุเรามันก็มากขึ้นนะเนาะ

เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าวันไหนจะหมดลมหายใจไป
วันนี้ยังมีลมหายใจก็ควรหมั่นทำบุญ

เกี่ยวว่าต้องทุกข์ใจสุขใจก็เข้าวัดได้เหมือนกัน
นอกจากนี้ค่ะพี่ดาวยังเปิดห้องพระด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตห้องพระพี่ดาวนะ
พาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวพี่ดาวเองแกนับถือ
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเกจิอาจารย์ต่าง
รวมไปถึงพ่อแก่พระพิคเนธ

พระพุทธรูปฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นฝั่งเทพอยู่ฝั่งหนึ่ง

ใช่คุณผู้ชมค่ะซึ่งแม่ลักษมีแล้วก็พระแม่อุมาเทวีเนี่ย
สองแม่เนี่ยท่านนี้นะคะพี่ดาวเนี่ยเชื่อว่าท่านเป็นเทพประจำตัวของเธอ
ทุกครั้งที่พี่ดาวทุกข์ใจโดยเฉพาะเรื่องงานคุณผู้ชม
พี่ดาวเนี่ยขอท่านให้เมตตาให้เสมอโดยในทุกคืนก่อนจะนอน
พี่ดาวเขาจะดูแลร่างอะ งงไหมดูแลร่าง หมายถึงดูแลจิตใจร่างกายอืม ร่าง
รักษาสินห้าเพื่อที่ตัวเองดีแล้วใช่ไหม
จะทำบุญแล้วก็สวดมนต์ถวายบุญให้กับท่านองค์ที่เรานับถือด้วย

ให้กายใจนี้บริสุทธิ์ก่อนนอนต้องทำค่ะ

ที่ขวัญได้ยินมาคือพระแม่ลักษมีแล้วก็พระแม่อุมาเนี่ย

พี่ดาวมีความเชื่อว่าองค์แม่เนี่ยท่านห่วงร่างเรา
ห่วงร่างสมัยเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเมื่อแปดเก้าปีก่อนเคยขอ
ตอนช่วงเราเป็น single mom เราอยากเจอความรักที่ดี
สวดมนต์ไปขอไปน้ำตาไหลไป

ขอสติปัญญาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเปลี่ยนมาขอแบบนี้
แล้วก็สะสมสวดมนต์ศีลห้าและอาราธนาไปทุกๆคืนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
นี่ไงพี่ดาวแกเชื่อว่านะคะว่าถ้าเราเนี่ยสวดมนต์นะ

ถ้าเราไม่สวดมนต์เนี่ยท่านที่เรานับถือเนี่ย

ถ้าเขามีพลังแล้วเขาถึงสามารถ มาอวยพรเราอีก
แล้วต้องสวดบทไหนอะ
ปัชเยอปติเทเทนะได้ไหม
อันนั้นพี่พ่อลงอย่างเดียวแล้วลุงลงอย่างเดียวแล้ว คุณผู้ชม
เรื่องจริงนะมันสวดมนต์มันทำให้จิตใจผ่องใสหน้าตาก็ดีจริง